คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้นักแสดงเนี่ยเขาไม่ได้มีงานในวงการบันเทิงอย่างเดียวนะ

ธุรกิจส่วนตัวได้ด้วยค่ะอย่างคุณแมนสุภกิจก็เหมือนกัน
ไม่เป็นไรตอนนี้กลับมาแล้วมาบอกด้วยนะคะ
ซุ่มที่จะเตรียมถ่ายทำละครหลายเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
เขามีงานผู้จงผู้จัดด้วยนะ
ใช่ค่ะคุณคนนี้ถือว่าเป็นครบเครื่องเลยนะ
เก่งแล้วก็อยู่ในวงการมานานทีเดียวค่ะ

พร้อมเตรียมขยายธุรกิจร้านอาหารอีก สาม สาขาด้วย
งานนี้จนต้องถูกแซวเลยนะคะ

กำลังเร่งปั๊มเงินไงคุณ
เพื่อขอแฟนสาวนอกวงการที่คบกันมาถึงเก้าปีเลยนะ
อย่างคุณโมเดมค่ะแต่งงานนั่นเอง

แพลนจะจูงมือแฟนสาวเข้าประตูวิวาในช่วงปลายปีนี้
โดยจะจัดงานกันแบบเล็กค่ะ
ผมว่าการแต่งงานมันก็คงจะเป็นอะไรที่เหมือนไงเดีย
ถ้าเราจะมีงานก็จะเป็นอะไรที่มันเล็กง่าย
เพราะว่าผมก็เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ
หนึ่งครั้งครอบครัวด้วยเพื่อนสนิท
ด้วยคนที่มีพระคุณแค่นี้
ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นในภายในปีนี้แล้วกันนะครับ
น่าจะเป็นช่วงปลายแล้วล่ะเพราะว่างานอย่างที่บอกอะ

เราก็ต้องค่อยเคลียร์ให้มันให้มันนิ่งก่อน.

แต่พี่ไม่แน่ใจประมาณนั้น
ว่าที่เจ้าสาวแล้วใช่ไหมคะพี่แมน?
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากแต่ง

เขาอย่างนี้แค่นี้เขาพูดกับผมว่า

แต่เดี๋ยวเราจัดเซตติ้งให้มันสวย
พี่แมนอาจจะไม่ค่อยแน่ใจ

แต่ว่าเราก็ไปนงไปนับมาดูแล้วนะคะ

พี่แมนบอกคบกับโมเดมมาเก้าปีค่ะคุณ

เลิกลากับอดีตภรรยาคุณเมจิอโนมานั้น
ก็เป็นช่วงเวลาที่ เจ็ด ปีที่แล้วค่ะ

คาดเคลื่อนนะคะในการปีที่คบกันสักเล็กน้อย
แต่เอาเถอะนะเรื่องเก่ามันจบไปแล้วนะคะ

แล้วก็คุณโมเดมแฟนใหม่นะคะว่า